คือเขาท้องอยู่อายุคันเขาห้าเดือน

มีคนร้ายเข้าไปกระชากสร้อย

ท้องอยู่ด้วยครับคุณผู้ชม

นั่นสิฮะโชคดีที่เด็กในคันไม่ได้เป็นอะไรไปด้วยนะครับ
เนี่ยฮะเดี๋ยวให้ไปดูภาพหน่อยมีภาพจากกล้องหน้ารถ
ที่เขาสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้นี่ครับคุณผู้ชมดูนะ
คนร้ายคือลูกศรสีแดงค่ะเนี่ยเธอก็ขี่รถไป
กระชากแล้วครับไปแล้วแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือรถเธอไม่ล้ม
คือจะบอกว่าถ้ารถล้มขึ้นมาเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ
นั่นสิครับนะฮะนี่คือรถคันหนึ่งที่เขาขับตามมา
เขาเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เลยเนี่ยเสื้อฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบประกบข้างหลังก่อนแล้วก็เข้าไปข้างกระชากสร้อยไป
ผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องได้ห้าเดือนซึ่งขี่รถมาพร้อมกับลูกชายสี่ขวบ
ลูกชายนั่งอยู่ข้างหน้าครับเธอที่ขับมาก็นั่งคล่อมไป
แล้วคนร้ายก็เอาทองไปแต่ว่าสร้อยเนี่ยมันขาดไปส่วนหนึ่ง
ได้ไปส่วนหนึ่งแล้วก็ตกอยู่ส่วนหนึ่งแล้วคนร้ายก็ขี่รถหนีไป
ผู้เสียหายก็บอกว่า เธอชื่อนางสาวปรัชนีศรีเหมือนอายุยี่สิบเก้าครับคนนี้
ก็เป็นชาวตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปฐุมธานีเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะ
แล้วก็คนโตเนี่ยเป็นลูกชายอายุสี่ขวบก็เนี่ยอยู่ในคลิปกับเธอนี่แหละนะครับ
ส่วนหนึ่งก็อีกคนนึงก็อยู่ในท้องอายุคันห้าเดือนวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือยี่สิบเก้าสิงหาคม
สักประมาณห้าโมงเย็นเธอก็ขี่รถกับลูกชายเพิ่งจะกลับจากการไปทำบุญที่วัดมา
อีกแค่ไม่กี่เมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วครับบ้านอยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะปรากฏว่าคนร้ายขี่รถมาประกบ
แล้วก็กระชากสร้อยจากคอไปโชคดีนะเธอมีสติ
เอามือนึงเนี่ยคว้าสร้อยได้มาส่วนหนึ่งค่ะและอีกมือหนึ่งก็จับ
รถมอเตอร์ไซค์อยู่จับแฮนด์อยู่คนร้ายได้สร้อยไปแค่ส่วนหนึ่งนะครับ
ดีเหมือนกันที่คนร้ายไม่ถีบรถเธอจนล้มเพราะไม่อย่างนั้นแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับสามชีวิต อืม คือตัวเธอลูกชายคนโต
แล้วก็อีกคนนึงที่อยู่ในท้องเธอด้วยนะครับ เราไม่ได้เอกใจอะไรแล้ว
เพราะว่าเราหันไปดูข้างหลังแล้วเพราะมันมีรุ่นน้องอยู่ข้างหลัง
สองสองคนผัวเมียเขาขับรถตามหลังหนูอยู่อ่าแล้วเสร็จปุ๊บ
จังหวะเลี้ยวมาเราก็มองเฮ้ยมันก็ไม่มีใครนะอะไรอย่าง
แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดเอกใจเพราะจะถึงหน้าบ้านอยู่
แล้ว เออจังหวะพอจะถึงหน้าบ้าน ก็ขับมาขึ้นลูกระนาดระนาดแรก
มันต้องเบรกมันต้องชะลอใช่ไหมเพราะเราจะเลี้ยวเข้าบ้านเสร็จปุ๊บ
จังหวะก็ผู้ร้ายก็ ประกบแล้วก็กระชากสร้อยไปเลยเราก็
ไม่ได้ทันได้ตั้งตัวแต่จังหวะที่ว่าเราเหมือนรู้ตัวนะ
ว่าโดนแล้วก็จับสร้อยข้างหนึ่งไว้เอ่อมันก็เลยไม่ได้ได้ไปแค่
ครึ่งเดียวไม่รู้เป็นเพราะลูกหรือเป็นเพราะอะไรนะที่ช่วยเรานะ
เพราะว่าแต่ว่าก่อนที่จะไปก่อนที่จะเกิดเหตุเราไปทำบุญก่อน
แล้วก็พูดว่าเอ้ยขอให้เรากับลูกปลอดภัยนะเออเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ปลอดภัย อืมอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่ไปทำบุญมาด้วยแหละ
ก็ช่วยเธอไว้นะฮะหลังจากเกิดเหตุเธอก็ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าคนร้ายรู้เส้นทางเป็นอย่างดีครับคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละ
จากนั้นก็ไปแจ้งความกับตำรวจเธอก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
เสียดายท้องหรอกแต่กลัวกลัวคนร้ายจะทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
เนี่ยฮะนี่มาแล้วเนี่ยครับเป็นภาพของคนร้ายนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็เคยถูกโจรกระชากสร้อยเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนระแวกนั้นเคยโดนมาแล้วกับโจรแบบนี้
แล้วอยากวอนตำรวจให้จับคนร้ายคนนี้ให้ได้นะฮะดูดิ
แต่งตัวก็เหมือนจะแบบคนทั่วไปแต่งตัวค่อนข้างดี
รถก็ประมาณนึงแล้วก็ใส่หมวกกระน็อกเต็มใบแบบนี้นะครับ
ส่วนตัวเธอกับลูกน้อยไม่เป็นอะไรมากก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
เพราะว่าทองส่วนใหญ่กับพระเลี่ยมทองยังคงอยู่นะครับนะฮะ
แล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งไปทำบุญขอพรจากพระมาก็ได้
ทำให้เธอนั้นปลอดภัยนอกจากนี้ก็บอกเธอบอก
บอกหลังไมค์กับนักข่าวว่าตอนนี้เธออายุยี่สิบเก้า
แล้วทะเบียนรถเธอเนี่ย ลงท้ายด้วยสองเก้า ใจดีจัง เออ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าอ๋อ เธอก็บอกว่าอะ
เผื่อจะโชคดีแล้วกันเธอก็เลยไปเดี๋ยวจัดเบาเบาแล้วกันกับเลขสองเก้า
เพื่อจะถูกหวยวันที่หนึ่งและเดือนเก้าด้วยค่ะพรุ่งนี้คือวันที่หนึ่งเดือนเก้า
อีกครั้งผู้เสียหายอายุยี่สิบเก้าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
และรถเธอทะเบียนรถ เก้าสามสองเก้า นะครับ